มาดูเรื่องของการเดินทางที่มุ่งหน้าสู่พระบรมมหาราชวัง
โดยเฉพาะประสบกรณิกรชาวไทยที่มาจากต่างจังหวัดนะคะ
ส่วนใหญ่ก็ต้องเดินทางผ่านสถานีรถไฟกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพง
จุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาจากต่างจังหวัดจำนวนมากค่ะ
เพื่อมาแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และเป็นอีกจุดที่มีจิตอาสามาร่วมทำความดีเพื่อถวายในหลวงราชการที่เก้า
ติดตามจากรายงานของคุณชดารัตน์โภคะธนวัฒน์ค่ะ
ประชาชนต่อแถวยาวเหยียดรับน้ำใจจากบรรดาจิตอาสา
ที่มาแจกจ่ายอาหารและของใช้จำเป็นบริเวณลานจอดรถแท็กซี่
ด้านข้างสถานีรถไฟกรุงเทพมีทั้งข้าวกล่องน้ำดื่มขนมปัง
เสื้อสีดำและริบบิ้นแจกจ่ายให้แก่ผู้ที่ไม่มีสวมใส่
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
แม้ว่าอากาศจะค่อนข้างร้อนอบอ้าวแต่บรรดาจิตอาสาทุกคน
ต่างมาทำด้วยใจโดยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย
วีริสาขุนทองนักเรียนโรงเรียนเซ็นยอแซฟยานนาวาบอกว่า
วันนี้รวมกลุ่มกับเพื่อนที่โรงเรียนไปหาซื้อน้ำดื่มและขนมตั้งแต่ช่วงเช้า
เพื่อมาแจกจ่ายให้แก่ประชาชนที่สถานีรถไฟกรุงเทพ
รวมถึงคอยบริการเก็บขยะรอบสถานี
มาตั้งแต่แปดโมงเช้าแล้วค่ะทำกันเองทั้งหมดเลย
ไม่ว่าจะออกเงินหรือก็ทำกับข้าวแล้วก็มากันเองหมดเลยค่ะ
รู้สึกภูมิใจค่ะที่ได้ครั้งหนึ่งได้ทำถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ก็ดีใจมากค่ะได้เห็นทุกคนยิ้มตอนที่เรายื่นของให้เขามีความสุข
เช่นเดียวกับตัวแทนแม่ค้าขายสินค้าออนไลน์บอกว่าได้รวมตัวกันในกลุ่มเพื่อน
มาช่วยกันทำข้าวกล่องรวมถึงนำเสื้อสีดำมาแจกให้แก่ประชาชน
เตรียมจะเดินทางไปแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่บริเวณพระบรมมหาราชวัง โดยบอกว่าตั้งใจทำความดี
เพื่อแสดงความสามัคคีและรู้จักแบ่งปันตามคำสอนของพ่อ
ได้ช่วยเหลือ คนที่เขาต้องการที่จะมา กราบพ่อหลวงของเรานะคะ
แล้วก็ได้ช่วยแบ่งปันให้สำหรับคนที่เขาไม่มี
บางคนไม่มีเงินซื้อเสื้ออะไรอย่างนี้ไม่มีเงินซื้อข้าว
แค่เขานั่งรถมาเขาก็ค่อนข้างที่จะลำบากแล้ว
คนไทยค่ะยังไงก็รักกัน
ยามทุกข์หรือยามยากอะไรอย่างนี้

ทำให้คนเห็นว่าพวกเรารักกันจริงอย่างนี้ค่ะ
อกจากนี้ยังมีกลุ่มชมรมแม่บ้านตำรวจสอบสวนกลาง
นำข้าวกล่องน้ำดื่มและริบบิ้นสีดำมาแจกจ่ายแก่ประชาชน
รวมถึงตัวแทนจากศูนย์ฝึกอาชีพสวนลุมพินี
มาคอยบริการตัดผมฟรีให้ประชาชน
ภายในบริเวณสถานีรถไฟกรุงเทพ

ได้จัดสรรช่วงเวลาให้ผู้ที่ต้องการมาทำจิตอาสา

ต่อความต้องการของประชาชน
ก็จะจัดให้นะครับว่าแต่ละ หน่วยที่จะเข้ามาเนี่ย
วันไหนจะสะดวกอย่างไรอะไรยังไงเราจะจัดให้
เพราะผมเชื่อว่าจากนี้ไปนะครับตลอดระยะเวลาอีกหนึ่งร้อยวันเนี่ย
ผมเชื่อว่าก็ยังมีการหลั่งไหลการเดินทางของพี่น้องประชาชนจำนวนมากที่จะเข้ามานะครับ
แสดง สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเยอะอยู่นะครับ
ประชาชนที่มาใช้บริการที่สถานีรถไฟกรุงเทพ
และได้รับแจกสิ่งของจากจิตอาสาส่วนใหญ่บอกว่า
ทราบซึ้งใจที่เห็นคนไทยช่วยเหลือกัน
ทุกคนต่างทำเพื่อแสดงความจงรักภักดี
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ส่วนผู้ที่ต้องการจะเดินทางจากสถานีรถไฟกรุงเทพไปยังสนามหลวง
การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ร่วมกับหน่วยงานเอกชน
จัดรถเมย์และรถบัสปรับอากาศ
ให้บริการรับส่งฟรีตลอดทั้งวัน
ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน